พาไปดูการประกวดควาย

เดี๋ยวนี้เขาแบบว่าราคาแพงด้วยนะบางตัว
ใช่ถ้าสวยมากเนี่ยราคาควายตัวหนึ่งเป็นล้านล้านนะคะ
งานนี้มันไปเกิดเหตุระทึกแล้วเหตุตื่นตกใจ

เอาทำไมล่ะขวัญมาดูควายสวยงามไม่ใช่เหรอ
ก็มันมีควายไปควิดเจ้าของอะสิคะ

ใช่ค่ะกำลังจูงเข้ามาเลยค่ะ

เขาก็จะเอามาประกวดกันตัวเองก็จะมีควายเจ้าของมาแบบนี้
แต่มีควายอยู่หนึ่งตัว
ด้วยความที่เขาบอกว่ามันอาจจะอากาศร้อนด้วยไหม
คุณผู้ชมลองดูจังหวะนั้นก่อน
คุณคิงดูดิเนี่ยฮะเนี่ยโอ้ย

วิ่งหนีแล้วก็ยังไล่ควิดแล้วควิดแต่เจ้าของด้วยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในงานเทศกาลควายไทย
ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่อุทัยธานีเมื่อวานนี้นะครับ

พลควายไทยร้อยล้านเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
ควายตัวนี้ครับนายสัมเภาไทยขำเป็นเจ้าของ
คาดว่าหนึ่งมันน่าจะเครียดด้วยเพราะไม่เคยเจอคนเยอะแบบนี้

สองตื่นเสียงเสียงดังในงานก็จะมีเครื่องเสียงใช่ไหมฮะ
สาม เครียดจากอากาศที่ร้อน

ที่เขาจัดกันแล้วก็มีการควิดแบบนี้เกิดขึ้น
เห็นไหมฮะเจ้าของควายคนอื่น
ควายตัวอื่นคือถอยหนีเลย ใช่
โชคดีมากว่าเจ้าของควายคนที่เลี้ยงนั้นน่ะ
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนะครับ แค่เสื้อผ้าฉีกขาด ปฐมพยาบาลโอ้เหรอคะ อื้อฮือ
ส่งไปโรงพยาบาลรักษาอาการเสร็จเรียบร้อยปลอดภัยแล้วครับ
ส่วนควายตัวต้นเรื่องใช้ยาซึมแล้วส่งมันกลับบ้าน
ไปคุยกับประสุทธิ์อำเภอทัพทันครับ

ก็เลยเกิดเหตุการณ์นาทีระทึกขวัญขึ้น
คงจะต้องมีการควบคุมแล้วก็กำชับเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นฮะ
ไม่อย่างนั้นล่ะเกิดอีกเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าไม่ไม่ได้แค่เจ็บเนี่ย

ค่ะ อะ ตอนนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์